พูดถึงเรื่องของของกินแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปกิน

นี่ค่ะคุณคุณดูว่าคุณชอบไข่ดาวแบบไหน
แล้วดิฉันจะพาไปพังงาไปกินไข่ดาวที่นี่
เขาชื่อว่าไข่ดาวนมสาว
ถูกใจคุณชนะแน่นอน

ไข่ดาวนมสาวจริง
อยู่ติดทางลงสะพานสารสิน
ที่ต้องเป็นไข่ดาวนมสาวเนี่ย
เพราะเมนูนี้นี่แหละเป็นเมนูประจำของแฟนพันธ์แท้ทางร้าน
เขาต้องการทานไข่ดาวแบบกรอบ
แต่ผสมความนุ่มลิ้นลงไป

พ่อครัวเขาด้วยความว่าเขาประสบการณ์เยอะ

ชื่อยัง มันเป็นที่มาของคำว่าไข่เด้ง
ไข่ดาวนมสาว เออคุณพ่อครัวเขาเนี่ยมีประสบการณ์
เขาก็เลยจัดให้ด้วยการทำไข่ดาวตามที่ลูกค้าชอบ
ก็คือนำไข่ไก่สองฟองแยกไข่แดงออก
ตีไข่ขาวให้ฟูฟ่องก่อนเลยแล้วตั้งกระทะนะใส่น้ำมันเดือด
ไข่ขาวก่อนเอาให้ไข่ขาวเนี่ยฟูกรอบแล้วก็เอาขึ้นจากกระทะนะ
ก่อนจะขึ้นใส่ไข่แดงวางลงไปบนไข่ขาวที่กรอบ
นี่กำลังจะทอดไข่ขาวแล้ว นะ อะเดี๋ยว ให้ดูเห็นไหมตีก่อนตีไข่ขาวฟูฟูฟูฟูเสร็จปั๊บรอไข่ขาวเดี๋ยวเริ่มเริ่มกรอบเกรียมนิดหนึ่ง เริ่มมีความแบบฟูฟ่องฟูฟ่อง แล้ว เออ ครับ
ที่เขาจะเอาขึ้นนะค่อยเอาไข่แดงที่แยกไว้หยอดลงไปแบบนี้บึ๊บ

ไข่ดาวนมสาว

เป็นแบบไข่ไม่สุกแต่ว่าไข่ขาวเนี่ย

ความกรอบแบบนี้พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ
สำหรับใครที่เป็นลูกค้าประจำเขาจะชื่นชอบแบบนี้

กะเพราไข่ดาวนมสาวอะไรอย่างนี้
ใครอยากจะไปฟินกับไข่ดาวนมสาว

ไปกันได้ที่ร้านอาหารท่านุ่นซีฟู้ด
อยู่ที่ถนนเพชรชะกะเสมหมู่เจ็ดนะ

ฝั่งพังงาเขาเปิดบริการ

คุณได้ฟินกับบรรยากาศริมทะเล
โรแมนติกมากคุณชนะ

ปักหรือยังพังงาจะไปอีกไหม
ไปไปมีโอกาสต้องไป

ไปกับคนที่เราอยากจะพาไป

แต่ว่าไปชมพระอาทิตย์ตกสวยก็ได้